สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ในวันนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะ
และนี่คือภาพของฝนฟ้าขนองที่เกิดขึ้นที่บริเวณภาคอีสานนะคะ
ซึ่งเป็นไปตามที่เราคาดการณ์เอาไว้ว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้ประเทศไทยต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน
เนื่องจากหย่อมฤดูร้อนนะคะที่เป็นรูปตัวแอลแบบนี้นะคะ
ปกคลุมบริเวณภาคเหนือปะทะกับลมเย็นที่พัดลงมาจากประเทศจีนทำให้เกิดพายุฤดูร้อนนั่นเองค่ะ
เราไปตรวจสอบพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกันค่ะ
มีหลายพื้นที่เลยค่ะมีจังหวัดชายภูมิมหาสารคาม
นครราชสีมาร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ยโสธรสุรินทร์อำนาจเจริญ
ลำพูนแพร่ลำปางอุตรดิตถ์เชียงรายพิษณุโลกพะเยาเพชรบูรณ์
กำแพงเพชร พิจิตร ตาก สุโขทัย
และภาคกลางนครสวรรค์ นครปฐม ชัยนาท สมุทรสาคร สิงห์บุรี
มุทรสงครามสุพรรณบุรีราชบุรีกาญจนบุรี
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกมีฉะเชิงเซา
ชลบุรี นครนายก ระยอง ปราจีนบุรี จันทบุรี สระแก้ว และตราด
คุณผู้ชมต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
เราไปดูอิทธิพลของพายุฤดูหนาวที่พัดถล่มบ้านริมทะเลสาบจนกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ
และนี่คือภาพของหมู่บ้านในรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ที่กลายเป็นน้ำแข็งนะคะโดยประชาชนติดอยู่ภายในออกมาไม่ได้
เพราะว่าน้ำแข็งหนาได้ปิดหน้าต่างแล้วก็ประตูเอาไว้ถูกขังอยู่ภายในเลยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้คาดการณ์ว่ารัฐนิวยอร์กต้องเผชิญกับพายุที่ทำให้อากาศติดลบแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ